เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านพักเจ้าหน้าที่ชลประธาน
เขื่อนขุนด่านปราคารชนที่นครนายกนะครับ
โดยเพลิงไหม้บ้านเสียหายไปสองหลังเป็นบ้านแฝดนะครับ
ต้นเพลิงเกิดจากบ้านหลังที่เป็นร้านขายของชำ
คาดว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักเจ้าหน้าที่ชลประธาน
เขื่อนขุนด่านประการชนในพื้นที่ตำบลหินตั้ง

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนำกำลังพร้อมกับรถน้ำ
ฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้บ้านแฝด

ต้นเพลิงเป็นร้านขายของชำนะครับ
ช่วยเหลือแล้วก็ปลอบใจ มีผู้ที่อยู่บ้านหลังติดกันนะครับ
บอกว่าขณะเธอนั่งสวดมนต์อยู่ชั้นล่างของบ้านได้ยินเสียงแฟนตะโกน
บอกว่าไฟไหม้แล้วก็ให้รีบออกมาจากบ้านก็เลยวิ่งเข้าไปในบ้านอีกครั้ง
หยิบกระเป๋าสตางค์ที่อยู่บนชั้นสองของบ้านก่อนแล้วก็รีบวิ่งออก

มาแล้วแฟนพี่เรียกว่าไฟไหม้ไฟไหม้ออกมาก่อน แต่ ไอ้ไอ้ควันมันขึ้นข้างนู้นน่ะเยอะแล้วแล้วมันควันมัน
ขณะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าไปควบคุมเพลิงนะครับ
มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ไปช่วยดับไฟ
แล้วยืนอยู่บนหลังคาได้พลัดตกลงมาบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคนนะครับ
ส่วนบ้านก็เสียหายทั้งสองหลัง
สาเหตุยังไม่ทราบแน่ชัดต้องรอการพิสูจน์หลักฐานอย่างละเอียดอีกครั้ง
แต่เบื้องต้นคาดว่าอาจเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร